คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราตามเรื่องนี้ให้

เพราะว่าไปเห็นในเพจเฟซบุ๊คชุมชนข่าวขอนแก่น
เขาแชร์ภาพประกาศตามหานักโทษชายคนนี้ค่ะ
นักโทษชายเรือนจำอำเภอพล หลบหนีจากโรงพยาบาลพล
อำเภอพลจังหวัดขอนแก่นหนีทั้งทั้งที่มีโซ่ตรวนอยู่ที่ขานะคะ
เขาบอกเลยว่ากลัวจะเกิดอันตรายกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่
แล้วในเพจนี้บอกว่าเจ้าหน้าที่เรือนจำอำเภอพล
เป็นผู้แจ้งค่ะว่านักโทษชายหนีออกไปจากโรงพยาบาลจริง
เราตรวจสอบเรื่องนี้นะคะเราไปถามเจ้าหน้าที่เรือนจำ
ข้อมูลมาว่านักโทษที่หลบหนีชื่อว่านายบัณฑิตดินจันทึก
อายุสี่สิบเอ็ดปีเป็นชาวจังหวัดนครราชศรีมา
เป็นนักโทษชายคดียาเสพติดก็คือคดียาบ้ามียาบ้าตั้งหกพันเมตรนะคะ
เขาหนีจากตึกศัลยกรรมชายแล้วตอนนี้ยังไม่เจอตัวค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ล่าสุดเนี่ยตำรวจจัดกำลังทั้งทางงานป้องกันและปราบราม
ทั้งชุดสืบสวนสพพลกระจายกำลังเพื่อค้นหาตัวนักโทษชายรายนี้
น่าจะยังหลบซ่อนตัวอยู่ในพื้นที่ใกล้เคียง
เพราะเจ้าหน้าที่คาดว่าคงหนีไม่ไกลอะค่ะ
โซ่ตรวนยังอยู่ที่ขามันไม่น่าจะหนีได้ไกลมากอะนะคะ
ตำรวจก็เลยประชาสัมพันธ์ชาวบ้านว่าระมัดระวังนะ
ถ้าใครพบเห็นแจ้งเบาะแสไปนะหนึ่งเก้าหนึ่งทันทีนะคะ
ทีมข่าวของเราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดมา
ที่โรงพยาบาลบริเวณตึกศัลยกรรมชาย
ภาพนี้ค่ะตีสามครึ่ง
เห็นนายบัณฑิตนักโทษชายหลบหนีคือเดินออกมาหน้าห้องพัก
นี่ มีโซ่ตรวนนะคะ
เขาเหมือนกับกระโดดลงจากตึกแล้ววิ่งหนี
คุณผู้ชมลองดูค่ะค่อยปีนไปแล้ว ปีนไป
เหมือนมันมีไม้อะไรพาดอยู่ด้วยไงคะ

จับภาพนักโทษชายหลบหนีคนเดิมเนี่ย
วิ่งหายไปในป่ารกร้าง ด้านหลังตึกศัลยกรรมชายค่ะ
วิ่งหนีไป ล่าสุดนะคะช่วงสายวันนี้
กล้องวงจรปิดหน้าบ้านของชาวบ้านที่อยู่ห่างจากโรงพยาบาลพลไปประมาณกิโลกว่า
จับภาพในบัณฑิตได้ เดินเลาะอยู่ริมกำแพง
ขายังมีโซ่ตรวนอยู่เหมือนเดิมค่ะ นี่ค่ะ
ภาพเหล่านี้ก็จะประติดประต่อรู้เส้นทางการหลบหนีในช่วงเบื้องต้นน่ะนะคะ
กระโดดแถวบ้านของเขาใช่ไหม กระโดดลงจากตึกค่ะ
แล้วก็หนีไปป่าด้านหลังและนี่คือแถวบ้านชาวบ้าน
ที่อยู่ใกล้โรงพยาบาลที่เขาหนีค่ะ โอ้โหแต่ก็ถือว่ามาได้ไกลนะ
กิโลกว่าได้นะคะภาพตรงนี้จากโรงพยาบาลนะคะ
ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่โรงพยาบาลคือโรงพยาบาลกำลังมีการก่อสร้างอาคารผู้ป่วยหลังใหม่
เจอรอยเท้า นักโทษชายคนนี้วิ่งหนีเท้าเปล่าไปทางด้านหลังกำแพง
คุณผู้ชมคะด้วยความที่ว่ากำแพงมันมีไม้พาดอยู่พอดี
นี่รอยเท้าเห็นไหมคะเขาปีนกำแพงเข้าป่าไปเลย
แล้วหนีไปตามทุ่งนาความที่มันมีก่อสร้างแบบนี้ค่ะ
มันจะมีไม้ผาดมีอะไร จังหวะกระโดดลงจากตึกก็เนี่ยมันเหมือนมีอะไรพาดอยู่
แล้วก็ปีนไปตรงหน้าต่างได้อะเนอะ ก็คงมองแล้วแหละว่ามันมีไม้พาดอยู่ใช่ไหม
แต่เจ้าหน้าที่ก็พุ่งออกมาอย่างรวดเร็วนะหลังจากนักโทษชายคนนี้กระโดดลงไปนะคะ
ตามภาพภาพขวามือนะคะแต่ไม่ทันอะเนี่ยเนี่ยวิ่งออกมาเจ้าหน้าที่วิ่งออกมา
นักข่าวของเราได้คุยกับคนงานก่อสร้างแถวนั้น
เขาเล่าให้ฟังว่าเมื่อคืนประมาณตีสองตีสามได้ยินเสียงหมาเห่าแต่ไม่ได้เอกใจอะไร
จนเจ้าหน้าที่มาถามว่าเห็นนักโทษชายหลบหนีบ้างไหม
ก็เลยอ้าวเพิ่งรู้ว่ามีนักโทษชายหลบหนีจากโรงพยาบาล
ก็ไปเจอรอยเท้าที่ปีนกำแพงค่ะ แล้วออกไปเที่ยว เหมือนได้ยินหมาเห่า แล้ววิ่งมานี่ครับปีนกำแพงข้ามมานู่น ครับผม หลับหมดแล้วครับช่วงเราประมาณตีสองตีสามครับ เพราะว่าช่วงเมื่อคืนนั้นผมปวดเยี่ยว แล้วออกไปเที่ยว เหมือนได้ยินหมาเห่าพี่ หมาเห่าจากฝั่งนู้นมานี่ครับ แล้วไม่ได้เสียงอะไรเอืม เมื่อคืนนี้เราหลับกันหมดแล้ว อืม อืมอืม อืมอืมอืมอืม แต่ไม่ได้เอะใจ กิดขึ้นเลยทีนี้ ไม่ได้เอะใจว่าเป็นอะไร
คือมีชาวบ้านที่เห็นนะคะเห็นนักโทษชายหลบหนีคนนี้เขาก็ให้ข้อมูลว่า
ใส่เสื้อแขนสั้นใส่หมวกมีโทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่องด้วยอะ
ชาวบ้านบอกงงเหมือนกันไม่รู้ไปเอามาจากไหน
แล้วไปชาร์จแบตที่สาราประชาคมของหมู่บ้าน
ภาพจากกล้องวงจรปิดบันทึกเอาไว้
ได้คนร้ายเดินถือโซ่ตรวนหลบหนีไปทางทุ่งนา
ชาวบ้านแจ้งเบาะแสเพิ่มอีกค่ะมีเบาะแสพอสมควรเลยนะคะ
ชาวบ้านแจ้งเพิ่มว่าอ๋อนักโทษชายคนนี้

ขโมยแก้วน้ำที่บ้านของชาวบ้านที่อยู่ใกล้

เมื่อเช้าผู้ใหญ่บ้านประกาศให้ลูกบ้านระวังนะ

แล้วก็เอารูปภัณฑ์สันธารมาแจกจ่ายให้กับชาวบ้านดู

มีพิรุษผู้ชายคนนึงใส่หมวก

เห็นว่าศีรษะแบบเกลียนโกนผมเกลียนนะคะ
ทีนี้มั่นใจเลยว่านี่คือนักโทษชายที่หลบหนีก็เลยรีบแจ้งผู้ใหญ่บ้านเนี่ย
มันก็จะมีเบาะแสเล็กน้อยแบบนี้
ยบโทรศัพท์สาระหน่อย จ้ะ นี่เด้ จากห้วย ห้วยอยู่ซื่อใด เออ แล้วเพิ่นว่าจังไหนเพิ่นคุย บ้านนี้บ่บ่ได้บ่ได้คุยเพราะว่าย่าย่าน ย่านนะ ฮู้เลยแม่นว่าว่าผู้นี้เป็นนักโทษ หัวรถหัวโลนนี่ แม่แม่มันใส่ขวดบ่

แล้วยังจับไม่ได้ค่ะคุณผู้ชมคะยังไม่เจอตัวเลย
ผู้บัญชาการเรือนจำอำเภอพลนายพนมกรพจนาก็บอกว่า
อยู่ระหว่างการตรวจสอบว่าเจ้าหน้าที่เรือนจำที่เฝ้านักโทษในคืนนั้น
กพร่องจุดไหนยังไง ทำไมนักโทษถึงหนีออกมาได้ อืม
เพราะภาพที่นักโทษเดินออกมาจากห้องเขาเดินเดินวนไปวนมาอยู่พักหนึ่งเลยนะ
ก่อนจะกระโดดลงไปจากหน้าต่างอะ เนี่ยต้องดูว่าจังหวะตรงที่
เพราะเจ้าหน้าที่เรือนจำตอนที่ออกมาวิ่งออกมาตามเนี่ย ออกมาคนละประตูกับทาง เนี่ย
มาอีกประตูหนึ่งแบบนี้ค่ะ ห้องน้ำหรืออะไรไม่น่า เขาอาจจะไปห้องน้ำ
หรือไปไหนอะไรไง แต่เดินออกมาก็ วนไปวนมาอยู่พักหนึ่ง
แต่มันก็แหมคืออาจจะคิดว่าเออแป๊บเดียวไม่เป็นไรหรอก
แต่ว่าเนี่ยฮะหนีเลยฮะเนี่ยมีรางวัลนำจับค่ะครับ
ตอนนี้แจกจ่ายรูปนักโทษชายคนนี้ที่หลบหนีนะคะให้กับชาวบ้านในพื้นที่ใกล้เคียง
ตั้งรางวัลนำจับ สามหมื่น บาทค่ะนี่นะคะนักโทษชายคนนี้
คือแล้วไปหาโทรศัพท์มือถือมาใช้ได้ด้วย เอาไปชาร์จแบตด้วย
ถ้าฟังที่คุณป้าเขาบอกไปได้หมวกมาอีกนะ ค่ะ
ใช่ไหมโอ้โหแสดงว่านี่แต่น่าจะอยู่แถวนั้นนั่นแหละจะไปไหนไกลได้นะฮะ